คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกกันหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่อนุสวรีประชาธิปไตยแต่ว่าตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะมีการปักหลักข้ามวันข้ามคืน
แก่นนำก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยต้องยุติการชุมนุมไปก่อนนะครับ
บางส่วนก็เสียดายบางส่วนก็เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาใหม่
อะไรแบบนี้พร้อมทั้งยื่นเรื่องไปสามข้อยังรัฐบาลด้วยนะฮะ
มันก็มีเหตุการณ์ความชุลมุนวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยในบางช่วงบางตอนของการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยก็มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะครับ
อนุสวรีประชาธิปไตยตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนแล้วล่ะเนื่องจากว่ามีการไปพบความผิดปกติ
นะฮะก็จะมีชายชุดดำซึ่งเป็นบุคคลน่าสงสัยเหมือนกับว่าไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มแกนนำด้วย
ในกลุ่มของผู้ชุมนุมด้วยดังนั้นเนี่ยแกนนำก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยนะฮะ
ของคนที่ไปร่วมชุมนุมก็เลยตัดสินใจครับประกาศยุติไม่ทำกิจกรรมต่อนะฮะ
ตั้งแต่เช้าวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่กลับไปที่จุดที่เขามีการชุมนุมกันอีกครั้งนะฮะ
ที่อนุสวรีประชาธิปไตยก็พบว่าหลังจากที่มีการประกาศยกเลิกการชุมนุมไปนะครับ
การจราจรก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ตำรวจสนชนะสงครามและสนสำราญราชนะฮะ
ได้มาเก็บแผงรั้วเหล็กกั้นบางส่วนออกไป
ขณะเดียวกันก็มีนักศึกษาบางคนที่เข้าไปร่วมชุมนุมตั้งแต่เมื่อคืน
ก็ย้อนกลับมาสังเกตการบรรยากาศที่อนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วก็บอกว่าหลังจากที่แก่นำประกาศยุติไปเนี่ย
นักศึกษาหลายคนเสียดายนะเสียดายเพราะว่าตัดสินใจแล้ว
จะไปร่วมชุมนุมแบบปักหลักกันเลยข้ามวันข้ามคืนว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่พอแกนนำให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยก็รับฟังก็รับฟังนะ
แล้วก็ย้ำว่าเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์ถ้าเกิดว่าข้อเสนอที่ยื่นไป
ไม่มีความคืบหน้าเดี๋ยวกลับมาใหม่ มาใหม่
และอาจจะยกระดับให้มันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทีนี้ตำรวจในพื้นที่ว่าอย่างไรการชุมนุมนั้นผิดกฎหมายหรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิพลพงธรผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสำราญราช
ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยคือมันมีข่าวว่ามีการจับกลุ่มกันนำไป
ก็ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีการจับใครไปดำเนินคดีเลย
แล้วก็ไม่ได้ไปคุกคามกลุ่มผู้ชุมนุมแต่อย่างใด
ส่วนจะมีความผิดหรือเปล่าที่ชุมนุมในที่สาธารณะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องประชุมกันก่อนประชุมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
ตำรวจในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
เป็นพื้นที่รอยต่อทั้งสามพื้นที่เลย

เพราะว่าแกนนำนั้นไม่ได้ขออนุญาตในการชุมนุม

ยืนยันว่าไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตั้งแต่ช่วงเย็นตลอดทั้งคืนเนี่ยเป็นการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้
และเป็นการอำนวยความสะดวกเท่านั้นไม่ได้ส่งใครไปสังเกตการอะไร
ส่วนวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงเดี๋ยวจะมีตัวแทนบางส่วนนัดรวมตัวกันที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล
เกาะติดกันไปว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ